คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักแสดงตลกรุ่นใหญ่

อยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่าสี่สิบปี

ก็คือการได้ออกมาทำงานทุกวัน

ส่วนรุ่นพี่อย่างเด่นดอกประดูกก่อนหน้านี้

ตอนนี้เนี่ยนายโย่งบอกว่า

แต่จะสามารถกลับมาทำงานได้หรือเปล่า
ไปฟังนาย่งพูดถึงอเด่นกันค่ะ

เขาคงอยากทำทำอะไรได้เขาคงอยากทำ
เพราะว่าแก้เหงาอย่างว่านะอยู่บ้าน

แต่ว่าที่บ้านบ้านพี่เด่นก็ สนิทกันอยู่แล้วนะฮะ
ไปมาหาสู่ยายสมเขาจะไปไปบ่อย
ตอนนี้อเด่นก็สุขภาพแข็งแรงดีอยู่ สบายดี
สบายดีเขาสบายอยู่แล้วล่ะพี่เด่นนะ
แต่ช่วงที่แกหลงลืมออกจากบ้านไปก็เป็นตามที่อาโพสต์

ยังไม่ได้ปิดครับยังยังไม่เลิก
แต่ว่าหยุดหยุดก่อนแต่ตอนนี้มีหมู
ยอ หมูยอตาโย่งสูตรของเราเองที่ว่าเราชอบยังไงเราก็ปรับปรุงสูตร โอ้โหยังแข็งแรง ฟิต ปังแถมยังลุยธุรกิจทำโน่นทำนี่เยอะแยะมากมายแต่ งานในวงการบันเทิงก็ไม่พร่องเลยนะ มี เรื่อยๆใช่ หัวเราะ ตลอด เวลา แข็ง แรงใช่ ก็ทำ ตลอดเลย ต้องบอกว่านาโย่งเนี่ยแข็งแรงมากสุขภาพดีแล้วก็ สุขภาพจิตดีแข็งแรงเออ ใช่ ก็ทำให้แบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปด้วย